พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางนะคะแม่เนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เขลางนคร
บอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาพอพ้นโทษมาแล้วเนี่ยเหมือนกับเมาคลั่งอารวาส
เพราะว่าฤทธิ์ของยาบ้าแล้วอารวาสเจ้าหน้าที่คือเอาไม่อยู่อะ
คือจะเข้าไปใกล้ใกล้เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าเจ้าหน้าที่เองจะอันตราย ก็เลยใช้ไม้งามแบบนี้ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ไม้เดียวมากันหลายไม้เลยค่ะดันตัวเอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวเอาไม่อยู่ฮะ
ใช่ถึงจะควบคุมตัวไว้ได้อะคือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในเดี่ยวนะคะ
อายุยี่สิบเอ็ดนะคะ เมายาบ้าแล้วก็คลั่งอารวาสทำลายข้าวของ
พยายามจะเผาบ้านอะ แต่ว่าโชคดีที่แม่บอกว่าดับไฟได้ทัน
อืมแล้วก็พยายามจะใช้มีดทำร้ายตัวเองด้วยนะคะมีแผลตามตัวเต็มไปหมด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปาง
ช่วงบ่าย ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
ผมเห็นแล้วผมนึกถึงหนังกำลังภายในเลย

ใช่แล้วไม้เดียวเอาไม่อยู่จริง
ต้องหลายไม้ยันตัวเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เพราะตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานมากนะ

ตำรวจก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีนี้
ไม้เหล็กเลยเป็นไม้งามค้ำยันแบบนี้

โอ้โหยังแบบยังสู้อะ

ก็ฟันโดนไม้งามเขาโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่เนี่ย
ก็เนี่ยค่ะก็เบื้องต้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แม่ของในเดี่ยวบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกเคยติดยาบ้าหนักมาก
ตำรวจลำปางจับกลุ่มไปแล้วครั้งหนึ่ง
ติดคุกไปแล้วด้วยนะพ้นโทษมาต้นเดือนนี้เอง
ต้นเดือนเมษายนพ้นโทษออกมาก็มาเสพยาบ้าอีกนี่ไง
คราวนี้เอาแบบจัดเต็มจนคลั่งหลุดสติหลุดโลกไปเลย

พอควบคุมตัวได้นะคะไปตรวจค้นในบ้าน
เจอยาบ้าอีกหกเมตรอยู่ในห้องนอนซ่อนเอาไว้ใต้หมอนค่ะ
ร่างกายนะคะก็คือยาบ้านี่แหละ
ตำรวจก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลก่อนออกจากโรงพยาบาลก็นำตัวไป
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็ต้องอาจจะกลับเข้าคุกไปอีกรอบนึง
ทีเนี้ย นี่เพิ่งพ้นโทษคดีเสพยาเสพติดนะเสพยาบ้านะ
ใช่คราวนี้ออกมาคงอัดอั้นตันใจมานานอยู่ในคุกหนักเลย นี่เจออีกหกเม็ดในบ้าน
แสดงว่ามันก็รู้แหล่งไงพวกนี้ใช่ไหมออกมาก็ไม่ได้ไปไหนไกลอะ
ก็วนเนี่ยซื้ออีกเสพอีกอยู่อย่างเนี้ย แปลว่าไม่เข็ดจริงจริงนะ
โอ้โหแต่ใครคิดจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่แบบนี้นะฮะ
เจอไม้งามเข้าไปหมดสภาพเลยนะ ค่ะ